หญิงภาวะชายปริศนาปลาหินใส่บ้าน

ป้าจันเนี่ยมาร้องเรียนกับสื่อมวลชน

เคยไปร้องเรียนพวกกลุ่มรถบรรทุก
ที่เขาแล่นผ่านอยู่ในซอยเนี่ย รถใหญ่ใช่ไหม
รถใหญ่ปรากฏว่าเจอเหตุการณ์

ก่อนนะครับแต่ ข้างในมีอีกตัวหนึ่งหลังจากนั้นเอาหินก้อนเบ้อเร่อเลยนะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะเคลี้ยงใส่บ้านเข้าไปอะเนี่ย เนี่ย อ๋อ อุ้ย โอ้สามก้อนแล้วไปแนบเลย
เจ้าของบ้านพาทีมข่าวมาดูความเสียหายครับ
กระจกรถนะครับมีรอยแตกร้าวฮะ

นี่ครับรถคันที่โดนปลาหิน
แต่จะหาคนรับผิดชอบยังไงล่ะหาไม่ได้

อีกทั้งรูปภัณฑ์สันธารแบบนี้ก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนฮะ
ป้าจันบอกป้าจันเนี่ยนี่ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกนะ

นี่ครับถือเหมือนกับเป็นที่วางกระจกบนโต๊ะ

อะไรคะ อุ้ย โดนตบ เออ
คือมีคนดักรออยู่หน้าบ้านออกไปปั๊บป้าโดนตบเลย
หลังจากนั้นเมื่อกี้หกนะวันนี้หก หกเมษานะมาดูยี่สิบเอ็ดเมษาบ้าง
ผู้ชายวัยรุ่นสวมหมวกกันน็อกเต็มใบฮะ
นะครับคว่างขวดโซดาเข้ามาในบ้าน
คาดว่าจะเป็นคนเดียวกันแหละกลุ่มเดียวกันแหละ
ที่มาปลาหินใส่วันก่อนที่มาปลาหินใส่ล่าสุดเนี่ย
เจ้าของบ้านยืนยันนะครับว่าไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ป้าเคยร้องเรียนเรื่องรถบรรทุกสิบล้อ
สิบแปดล้อยี่สิบสองล้อ

แล้วถนนมันยวบมันสะเทือน

หลังจากนั้นก็ถูกกันแกล้งมาโดยตลอด
ที่มาดึงกล้องวงจรปิดบ้างมาปลาหินบ้างเนี่ย

เพราะว่าไม่พอใจที่ป้าไปร้องเรียน
ขณะที่เพื่อนบ้านที่เคยไปร่วมร้องเรียนกับป้าจันแล้วว่ายังไง
ป้าจันเพื่อนบ้านบอกโดนเหมือนกัน
กันแกล้งแน่นอนแต่ไม่เอานะนักข่าวนะไม่ให้สัมภาษณ์นะ
เดี๋ยวจะถูกรังความไปมากกว่านี้ นะฮะ
เนื่องจากที่ผ่านมาหลังคาบ้านทั้งในบ้านนะครับ
พังเสียหายหมดแล้วหลุดหมดแล้ว
ถูกอะไรอะป้าถูกระเบิดปิงปองกันดิ
นี่ฮะถูกระเบิดปิงปองบ้างถูกอะไรบ้าง
กลัวแล้วเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมทีมข่าวนะครับ
ไปที่โรงเหล็กนะครับซึ่งเป็นจุดที่รถบรรทุกต่างมารวมตัวกัน

ตัวแทนกลุ่มรถบรรทุกระบุว่า
พวกเขาไม่ถูกกับป้าจันจริง
เพราะว่าป้าร้องเรียนห้ามไม่ให้รถบรรทุกเข้ามาแล่นในซอย
ทั้งที่พวกเขามีอาชีพนี้อยู่ในซอยนี้
แล้วอยู่มาก่อนป้าจันเนี่ยจะมาอยู่ซะอีก

ยืนยันว่าไม่ได้ทำแน่นอนอันนี้ต้องฟังเขาด้วย
สอบถามตำรวจสพพระประแดงครับ
ทราบว่าขณะนี้นะรับแจ้งความเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไว้แล้วนะ
โดยจะนัดป้าจันนะครับให้มาสอบปากคำเพิ่มเติมในวันนี้
ส่วนคลิปจากกล้องวงจรปิดที่เป็นหลักฐานส่งให้ชุดสืบสวน
เพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีแล้วนะครับ
เบื้องต้นนะครับเข้าข่ายถ้าใครทำเนี่ยนะที่ทำแบบนี้
เข้าข่ายก่อความเดือดร้อนรำคาญให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหายครับ
แหมเหลือเกินเนอะ ทำกันเหลือเกินจริง อืม